คือเวลาหน้าหนาวแล้วมันหนาวมากอย่างนี้นะเราไม่มีน้ำอุ่นอะ
มันก็ไม่อยากจะอาบแต่เอาจริงบางทีมีน้ำอุ่นนะคุณ
พอคุณอาบแล้วคุณจะไม่อยากออกจากน้ำ
พอออกมาแล้วมันจะหนาวอะ ใช่ไหมแล้วการที่ไม่อยากอาบน้ำมันไม่เท่าไหร่ หนาวกว่าเดิม
แต่ถ้าคุณไม่ได้สระผมด้วย มันแย่ โอ้โฮ
มันมีวิธีไหม มันมีวิธีดิฉันไปค้นหาวิธีในโซเชียลมานะคะว่า
เขามีวิธีการสระผมแบบที่ตัวไม่เปียก ไม่ต้องอาบน้ำ คุณจะได้ไม่หนาวเยอะไงอุ๊ย ดีอะฮะ
เพราะว่าสระผมเสร็จคุณก็เป่าให้แห้งเลยวิธีนี้เนี่ยได้ผลดีเลยแหละค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเขาใช้วิธีไหนในการสระผมแบบไม่ให้ตัวเปียกน้ำค่ะ
คุณชนะคุณลองไปทำดู นี่คือวิธีการสระผมแบบมิติใหม่ ครับ

คูลแต่ไม่หนาว ไม่ต้องกลัวน้ำเย็นเพราะว่าน้ำเย็นจะไม่โดนตัวคุณโดนแต่หัว
รับรองเลยคุณจะไม่หนาวคุณจะไม่สั่นแน่นอนแต่ว่ามันลำบากนิดนึงเท่านั้นเอง
เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นมิติใหม่แห่งการสระผมนะคะ
โลกต้องจำแล้วแหละวิธีนี้ นะเราต้องจารึกเอาไว้นะคะ ค่ะใช่
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ออกไปในโซเชียลกันเยอะมากเลย
ก็มีคนแห่กันมาคอมเมนต์เยอะแยะเลยบางคนบอกว่าสระผมแต่ไม่อาบน้ำ
ถูกอันนี้แหละสระผมแต่ไม่อาบน้ำเพราะว่ามันหนาวก็เลยไม่อาบน้ำแต่สระผมได้
ถ้าผมยาวต้องแบกโอ่งแล้วแหละ ถึงจะสะอาดขนาดนี้
อันนี้ก็คือวิธีการสระแบบประหยัดน้ำด้วย
ส่วนมากเนี่ยนะคะที่เขาดูกันในคอมเมนต์เขาก็จะมีการแท็กเพื่อนมาดูนะ
แต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามัดไม่ดีเนี่ยขวดจะฟาดหัวหรือเปล่า
โอ้โหเป็นยังไงวิธีการสระผมของเรา หนาวๆแบบนี้อย่าไปเสี่ยงชีวิตกับน้ำขันเดียว ถูกต้อง